โรคโควิดนะครับคุณผู้ชมการบริหารงานของรัฐบาลเนี่ยดารา
หลายคนออกมาคอเอาท์ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ

ผู้หญิงคนนี้คุณปูปรายาสวนดอกไม้ลุนเบิกนะฮะ

ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าอะดีตื่นสักที
เรียกตั้งนานเชิญมาตั้งนานแล้ว

ถ้าเกิดว่าจะพูดจะจาอะไรเพราะคุณเป็นถึงขั้นว่า
สำนักงานค่าหลวงใหญ่ผู้ลิภัยแห่งสหประชาชาติ
คือถ้าเกิดว่าคนนี้พูดเสียงมันจะดังมาก
เราบางคนตัวเล็กในสังคมพูดเสียงดัง
เขาก็ไม่ได้ยินแต่ถ้าคนนี้พูดเนี่ยคือแน่นอน
ชาวเน็ตบอกว่าขอบคุณนะที่มา

อันนี้คนวิจารณ์นะคะแต่ว่ามองในมุมเธอ
เธอก็มีต้นทุนของเธอถูกไหมคะ
อย่ามาต่อว่าโรสลินนะคะดิฉันใจบางนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่าคุณปูปรายาเนี่ย

เศร้ามากมันไม่ควรเป็นขนาดนี้
สงสารคนมากประชาชนต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก
นี่คุณปูออกมาแล้วนะคะ
คือเอาจริงไกลก็ คือต่อว่าการบริหารงานของรัฐบาลนั่นแหละ

หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ย

แล้วไปแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในโลกออนไลน์นะคะ
ถามว่าทำไมเพิ่งจะออกมา

ทีนี้มาดูแม่หมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์กันหน่อยนะคะ
ได้มีการออกมาโพสต์ภาพจุดตรวจโควิดฟรี
นี่สถานีบางซื่อใช่ไหมคะสถานีกลางบางซื่อ
เนี่ยภาพนี้หลายคนก็ต่อว่ากันเลยนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้แออัดแบบนี้
แล้วมันจะเสี่ยงไหมกับการแพร่ระบาดนะคะ
คุณแม่หมูเนี่ยโพสต์ภาพนี้พร้อมกับขึ้นแคปชั่นบอกว่า
ชายชาติทหารตำรวจของประชาชนหายไปไหนกันหมด
ควรออกมาช่วยงานจัดระเบียบได้ไหม
เป็นงานแบบนี้ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ตายกันหมด

ยังนิ่งดูดายทำไมนะคะ
หลังจากนั้นลูกชายของแม่หมูก็คือคุณนพัฒน์เนี่ย
ก็ออกมาแชร์ต่อนะคะ
พร้อมกับภาพแล้วก็ข้อความเลย

เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบให้ดีขึ้นนะคะ